ผมจะพาไปกินของสดกลางทะเลคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นที่ไหน
ติดตามในช่วง สะบัด ทั่วไท ย สบัดทั่วไทย
สบัดทั่วไทยวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ
และตอนนี้แหมคุณผู้ชมไม่ได้ติดเกาะแต่อย่างใด
แต่ผมจะมาทำกิจกรรมสุดพิเศษ นั่นก็คือการตกปลานั่นเอง
สงสัยต้องไปหาไกด์ผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เย้
และตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่การนะฮะ
ไกด์ที่จะพาเรามาตกปลาในวันนี้แล้ว
พี่การครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุดอะไรฮะ
จุดตกปลาจะอยู่บริเวณหลังกอยอเนี่ยครับ

ส่วนใหญ่จะเป็นทรายแดงนกกระลิงอ่า
และอย่างช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะมาทริปตกปลากันต้องมาเวลาไหนฮะ
ก็ได้หมดครับทั้งน้ำขึ้นน้ำลง

ตอนนี้พร้อมแล้วท้องก็หิวแล้ว พี่การช่วยสอนหน่อยครับผม
อุปกรณ์หรืออะไรยังไงบ้างฮะ อ่าอุปกรณ์ของเรามีให้นะครับผมเบ็ดตะกั่วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำเกี่ยวเหยื่อนะครับใช้ เหยื่อเราจะใช้ปลาหมึกสดครับเกี่ยวเหยื่อครับผม นี่เหยื่อใช้อะไรฮะ นี่ อือหือ ครับผม ตัว มือขวานะครับระหว่างนิ้วกลางนิ้วนางสอดขาลอกแบบนี้ครับแผ่นเหล็กนี้ขึ้นสายเอ็น
จะตกลงไป อะยกขึ้นเลยไม่ต้องกลัวพันอะปล่อยไปเรื่อยๆครับ
จนมันหยุดปล่อยไปเรื่อยๆก้มไปคันต่ำไว้
เหมือนเหมือนมีอะไรดึงนะหรือเปล่า ใช่เปล่า ใช่ครับ
ใช่คุณผู้ชม นี่ได้แล้วครับ เย้ นี่ครับปลา
ตัวแรกที่ผมได้และตัวที่สองของทีมงานสตาฟนะฮะแต่ว่าแค่นี้มันยัง
ไปตกต่อกันนะครับ ติดรอบติดรอบติดรอบติดรอบ นี่อุ้ยตัวนี้ตัวอวบอะคุณผู้ชม นี่ครับ

แล้วก็การไล่เลือดเขาออกทำให้เนื้อปลาขาว
เคล็ดลับของผมนะครับ แล่เลย
ท้องร้องคุณผู้ชมอยากจะลองจริงๆเลยว่าจะอร่อยสมชื่อหรือเปล่า

เขาสามารถไปดำน้ำระหว่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับจะมีสต๊าป๒ท่าน
น้องสองท่านลงถ่ายภาพใต้น้ำ อื
เล่นน้ำระหว่างที่รอครับผมก็จะเตรียมอาหารให้ครับผม นี่ครับ
และนี่ก็คือความงดงามของใต้ท้องทะเล

ดูอย่างเดียวอย่าไปจับอย่าไปขโมย
หรือว่าอย่าไปทำลายปะการังนะครับผม
ถึงเวลาแล้วที่เราจะทานกัน ครับ

เริ่มจากปลาทรายแดงครับผม อ่า

นี่เป็นปลาทรายแดงที่ผมตกมาได้นะฮะ

ไม่เคยกินปลาแสดงแบบสดๆมาก่อนเลยนะครับ
อากาศกำลังดีฮะ อืม อื้อหือ

เนื้อเด้งมากนุ่มมาก

และนี่ก็คือการท่องเที่ยวที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้
แต่ว่าถ้าใครฮะอยากจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้

หรือไม่ก็โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สาม ครับผม
นี่นะครับใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลย

ครั้งหน้าผมจูด้งและสบัดทั่วไทยจะพาไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ